นี่เห็นคุณสืบสกุลเล่าเรื่องทุ่งนา
ดิฉันก็นึกถึงถ้าเกิดว่ามีทุ่งนาก็ต้องมีควาย
คือเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วอะค่ะ
มันมีควายตัวหนึ่งที่แบบมาไล่ควิดชาวบ้าน
แล้วทางนายกอบตบ้านตุ่นที่พยาวเนี่ยเขาจับได้
พอจับได้นะก็เลี้ยงดูแบบดูแลควายตัวนี้อย่างดีเลย
ล่าสุดค่ะเตรียมที่จะส่งมอบเจ้าควายตัวนี้

จะได้เป็นประโยชน์ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม

ไม่ตื่นกลัวเหมือนคราวก่อนแล้วนะ

คือตอนที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านตำบลบ้านตุ่นที่พยาว

มันหนีตายมาจากพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพยาว
มันก็ว่ายน้ำข้ามกว้านพยาวนะ
แล้วไปไล่ทำร้ายชาวบ้านตามรายทางต่าง

อยู่นานเลยอะกว่าจะจับตัวมันได้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว
แล้วพอจับตัวมันได้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
ก็มาอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น
แล้วล่าสุดค่ะทางอบตบ้านตุ่นทางอำเภอเมืองพยาว
เขาก็ประชุมกันแล้วก็มีมติออกมานะคะ
จะนำเจ้าควายตัวนี้มอบให้กับโรงเรียนชาวนาบ้านตุ่นใต้
จะได้ใช้ประกอบกิจกรรมพวกวิถีชีวิตชาวนาแบบดั้งเดิม
จะได้อนุรักษ์วัฒนธรรม รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
นายกอบตบ้านตุ่นก็คือนายรัฐวุฒิชัยใจกล้า
บอกว่าหลังจากจับควายมาได้เมื่อสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย
อบตบ้านตุ่นเนี่ยนะดูแลมาดีตลอดเลย
แต่ว่าบุคลากรของทางอบตเองก็มีจำกัด
ไม่สามารถจะดูแลเจ้าควายตัวนี้ได้อย่างเต็มที่
ก็เลยต้องหารือไปทางจังหวัดหารือไปยังอำเภอเมืองพยาว
เลยมีมติมานะคะ จะมอบให้กับโรงเรียนชาวนาบ้านตุ่นใต้ ก็ให้ใช้เป็นประโยชน์อะค่ะเจ้าควายตัวนี้เนี่ยจะไปร่วมสมทบกับควายที่มีอยู่ที่โรงเรียนชาวนาบ้านตุ่นใต้ สิบสี่
จะเป็นประโยชน์กับชุมชนน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมต่อไปด้วยนะคะ
ตอนจับก็จับยากเนอะตอนนั้นนะฮะ